เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีแล้วนะครับก็กำลังดูหนังสือพิมพ์อยู่
พาดหัวข่าววันนี้ในหน้าหนึ่งก็มีเรื่องของ
ออยเข้มรีวิวสินค้าเครื่องสำอางอาหารเสริม
ปรับระบบขึ้นทะเบียนเครื่องสำอางใหม่
แล้วก็จะเข้มงวดในการตรวจโรงงานผลิตนะครับ
มีคนถามว่ายังเชื่อออยได้หรือไม่
ออยบอกว่าต้องเชื่อได้ ต้องเชื่อได้
ต่างประเทศยังเชื่อออยไทยเลย
แล้วตอนนี้ออยกำลังเพิ่มมาตรการในความเข้มข้น

ตำรวจแถลงเรื่องของคดีเมจิกสกินแล้วก็ลีน
สำหรับการแถลงของตำรวจเมื่อวานนี้
ก็คือที่กองบังคับการปราบรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
บ พลตำรวจ บกปคบ. บกปคบ
ซึ่งชื่อเต็มเนี่ยยาวชื่อสั้นหน่อยยาวนะคะ
ก็คือตำรวจที่ไปทำหน้าที่เกี่ยวกับการคุ้มครองบริโภคนี่แหละนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบคดีนี้อยู่ตอนนี้นะคะ
ก็คือแบ่งเป็นสองคดีแบบนี้เมเจกสกินนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วก็ลีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แยกกันนะคะ
แต่ว่ามีลักษณะคล้ายกันตอนนี้และมาดำเนินคดีในช่วงเดียวกันตอนนี้
รวมทั้งพลตำรวจตรีสุภเชษโชคชัยผู้บังคับการปคบ.
ท่านนี้รวมกันแถลงข่าวเมื่อวานนี้
พร้อมกับนำของกลาง หกพัน กล่อง

แบ่งเป็นสามผลิตภัณฑ์ด้วยกัน
รวมกันมูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท
มาให้ผู้สื่อข่าวดูรวมทั้งแถลงข่าวไปด้วยเลย

กล่องดำกล่องขาวเหมือนต้องกินคู่กัน
เพราะว่าอันหนึ่งมันก็จะบล็อกความหิว
อีกอันหนึ่งกระตุ้นการประบาย

สำหรับการตรวจยึดเป็นลำดับขั้นตอนแบบนี้

เจ้าหน้าที่เขาไปบุกทลายบริษัท
จำกัดที่จังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเป็นโรงงานที่ทำหน้าที่บรรจุ

ตรวจค้นต่อที่บริษัทเอกอัคริน
จำกัดตั้งอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ซึ่งมีนางสาวพิมลพัฒน์เอกอัคริน

ซึ่งเป็นบริษัทเปิดเป็นร้านด้วยนะ
ร้านเป็นจำหน่ายเป็นหน้าร้านเลย

และเป็นผู้ผลิตเองด้วย

ข่าวเมื่อวานนี้นะคะซึ่งพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
แถลงถึงผลการตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อลีน ยี่สิบสี่ ล้านบาทเนี่ย
บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์อันตรายภายหลังจากที่อย.เข้าไปตรวจพบสารต้องห้าม
อันตราย สอง ชนิดด้วยกัน ไซบูทรามีนไฮโดรคลอไรด์
ตัวนี้มีฤทธิกล่อมประสาทส่วนกลางทำให้รู้สึกไม่อยากอาหาร
ส่งผลข้างเคียงกับผู้ที่เป็นโรคหัวใจเป็นโรคหลอดเลือด
ตรวจพบในอาหารเสริมยี่ห้อลีน รุ่นบล็อกเบิร์นบล็อกเบิร์นก็คือสีขาวนะ
ส่วนของสารใบซาโคดิลมีฤทธิ์เป็นยาระบายอยู่ในอาหารเสริมยี่ห้อลิน
ทั้งนี้สารต้องห้ามสองตัวนี้ออยเขาเคยยกเลิกการผลิตไปแล้ว
แต่ว่ายังมีการลักลอบเอามาผสมกับอาหารเสริมต่างอยู่
เมื่อวานที่ออยแถลงก็ตรงกันบอกออยบอกว่าได้มีการยกเลิกไป
ตั้งแต่เดือนเมษายนออกประกาศเตือนกันไปแล้วด้วย
แล้วก็มีการบังคับใช้ตามกฎหมาย
ตรงที่ว่ามีล็อตไหนบ้างของผลิตภัณฑ์ที่พบสารอันตราย
จากบังคับตามกฎหมายในการจับกลุ่มแล้ว
ก็ยังมีประกาศคำเตือนเตือนไปถึงผู้บริโภค
แล้วก็มีการห้ามจำหน่ายไว้แล้วตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้สี่คนนะคะ
นอกจากนี้พบตรยังบอกด้วยว่าพูดถึงการรับประทานนะชี้แจงแบบนี้
การรับประทานต่อเนื่องเอาแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะ
ส่งผลเสียต่อร่างกายได้อีก
แล้วเสียชีวิตไปแล้วสี่ราย

รายที่หนึ่งนางสาวพิมลวันหมอนอิงอายุสามสิบเอ็ดปีมีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็หมดสติ
กล่องสีขาวและดำเป็นเวลา สามสิบ วัน
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปีนี้นะครับ
รายที่สองนายนัทพลบุญเทียมอายุสามสิบสามปี
มีอาการอ่อนเพลียและไขมันในเส้นเลือดอุดตัน
แค่สิบวันเองแล้วก็เสียชีวิตหกเมษายน
รายที่สามก็คือนายประพัทธ์ลำยาอายุ สี่สิบแปด ปีที่ปฐุมธานี
มีอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ญาติผู้ตายระบุว่าผู้ตายซึ่งอ้วนนะนะ

วันและเสียชีวิตนะครับ

เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลและการพิสูจน์ให้แน่ชัดอีกครั้ง
กล่องสีอะไรยังไงบ้างนะครับ

บอกว่ายังมีการสวมเครื่องหมายฮาล้านปลอมด้วย

เป็นเครื่องหมายฮาล้านของน้ำปลายี่ห้อหนึ่ง

โดยหลังจากนี้จะต้องรอผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์จากทางออย.
จึงจะสามารถเอาผิดและแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของบริษัทได้
ขณะเดียวกันกำชับให้ติดตามขบวนการนำเข้ายาอันตราย

จะบอกว่าจะต้องทำแบบขุดรากถอนโคนไปเลย

เพราะถ้าเข้ามาก็มีการลักลอบอีกเหมือนเดิมนะคะ
เบื้องต้นหากตรวจสอบแล้วพบความผิด
ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาตามพรบอาหารผลิตนำเข้าเพื่อจำหน่าย
ซึ่งอาหารปลอมมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปี
และปรับ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนบาท
และข้อหาแสดงสลากไม่ถูกต้องปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ
ส่วนเมื่อวานความคืบหน้าทางฝั่งของออย.
เขามีการออกแถลงข่าวเหมือนกันนะครับ
ให้ผู้สื่อข่าวซักถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของออย.
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของตราออย
โดยเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาบอกว่า

พอเห็นตราออยแล้วคิดว่ามันถูกกฎหมาย

จริงแล้วไม่ว่าสินค้าใดมีความเสี่ยงถูกปลอมได้
ต้องตรวจสอบก่อนจะโฆษณาสินค้า
หากไม่เชื่อมั่นควรสอบถามมายังออยโดยตรง
เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าดังกล่าวรีวิวได้หรือไม่นะครับ
ตอนนี้เรื่องของการขึ้นทะเบียนออนไลน์
ที่เรารับฟังอย่างคุณเมย์เขาออกมาสะท้อนเหมือนกันนะ
เขาก็เห็นเลขจดแจ้งยังอยู่ในการขึ้นทะเบียนออนไลน
ของออยอยู่เลยในเว็บไซต์ออยอยู่เลย

ออยบอกว่าเรื่องของการขึ้นทะเบียนออนไลน
แล้วก็มีการเสนอให้ยกเลิกวิธีการไปนี้ไปไหม

เลขต่างมันมาอยู่บนออนไลน์
คนเข้าไปตรวจไปเช็คก็นึกว่าอันนี้มันถูกต้องแล้ว

ออยบอกว่ามันยกเลิกไม่ได้
เพราะว่าเป็นระบบดิจิทัลที่ใช้กันทั่วโลก
แต่ต้องปรับปรุงเพิ่มมาตรการให้เข้มงวดมากกว่า
จากการหาบรือร่วมกับทั้งสภาอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ข้อสรุปแล้ว
คือตอนนี้เรื่องของการรับยื่นขอขึ้นทะเบียนออนไลน์
จะไม่ค่อยแค่ขึ้นทะเบียนออนไลน์เท่านั้น
แต่จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียด

และตรวจสอบไปยังโรงงานหรือสถานที่ผลิต
ว่าผ่านมาตรฐานด้วยหรือไม่
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้
จะออกประกาศเป็นกฎกระทรวงเลย
ภายใต้พรบเครื่องสำอางพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
บอกว่าใครที่มาจดแจ้ง
ต้องแจ้งสถานที่ผลิตที่มีการตรวจสอบแล้ว
และการตรวจสอบนั้นจะเริ่มเข้มข้นขึ้น
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป

คือเดือนกันยายนจะตรวจโรงงานผลิตได้ทั้งหมด

สมมุติดิฉันอยากมีผลิตภัณฑ์ดิฉันเอามาแจ้ง
บอกว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างรับแจ้ง

ฉันจองแล้วว่าฉันอยู่ในทะเบียนของออยแล้ว

ทีนี้ต้องไปตรวจโรงงานด้วย
ว่ามีโรงงานจริงหรือเปล่านะครับ
ถามว่าไม่อยากให้ทุกคนมองแบบนี้
ว่าจะเชื่อออยได้อีกหรือไม่เชื่อใจออยได้อีกหรือไม่
บอกขอรับรองว่าเชื่อได้แน่นอน
จากแบรนด์ออยได้รับความเชื่อถือมานาน
ตอนนี้นะครับก็ต้องอาศัยมาตรการต่างที่เข้มข้นขึ้น
แล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการ
ที่เขาไม่ทุจริตที่เขาประกอบการด้วยความสุจริตด้วย

ทีนี้ต้องซักให้ละเอียดเลยโทรไปเช็ค
อันนี้มันใช่ที่จดแจ้งหรือเปล่า
อันนี้มันถูกต้องรีวิวได้หรือเปล่าคะ